ช่วงนี้คุณผู้ชมนะคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูจุดจบของสายปาดกันหน่อย ค่ะ
รถเก๋งเมาแล้วขับทีนี้ก็ปาดหน้าคนนู้นคนนี้เฉียวชนเขาไปทั่วคือมีคู่กรณีเยอะมากนะคะ
สุดท้ายแล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนรถพ่วง ไปไหนไม่ได้แล้วทีนี้
แล้วคู่กรณีคันอื่นเนี่ยเขาก็ตามมาถ่ายคลิปวีดีโอ
สภาพของคนขับรถเก๋งสายปาดคันนี้เอาไว้ได้
เอาไปดูคลิปภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
ขับรถกวนตลอดทางเลยเนี่ย มันปาดหน้าพี่ใช่ไหม
ขับกวนตลอดทางเลยรถเก๋งอะ มันปาดผม
มาก่อนด้วย โดนไหม เขาเขาชนเองใช่ไหม ใช่ไหม ไม่โดนไม่โดน เขาชนเขามาจากข้างนอก ครับตรงตรง เมาไหมเนี่ยครับ

ชาย ปาดโหคุณปาดมาหลายคันมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย

นี่แหละค่ะคือคนถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคู่กรณีที่โดนเก๋งคันนี้ปาดมาเหมือนกัน
ก็เลยไปเดินไล่ถามรถคันอื่นว่าโดนปาดด้วยไหม
ก็มีพวกเยอะเลยคือโดนปาดมาแล้วหลายคันนะคะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก Social Hunter วี สอง เนี่ยนะคะ
ระบุข้อความว่าจุดจบสายปาด
ซึ่งคนขับรถเก๋งก็มีอาการคล้ายคนเมาขับรถปาดไปปาดมามาตลอดทาง และก็ไปจบที่ท้ายรถบรรทุกพ่วง
คลิปตอนหนึ่งอย่างที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยจะเห็นว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยพูดเอง บอกว่าเมาเมานิดนึงคือเขายอมรับว่าเขาเมา
แล้วคนที่จอดรถลงมาดูเนี่ยก็เป็นรถที่ถูกรถเก๋งคันนี้ปาดหน้าแหละแล้วก็เฉียวชนกันมาก็เลยมารุมกันอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่ก็ใกล้เทศกาลฉลองปีใหม่แล้วก็ฝากคุณผู้ชมละกันเห็นคลิปนี้แล้วเตือนเตือนกันหน่อยใครที่เมาแล้วเนี่ยอย่าขับรถดีกว่า
ว่าขับรถไปแล้วไปเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะมีประกันชั้นไหนบริษัทประกันไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะคะ
ที่สำคัญคนเมาแล้วขับก็ถูกดำเนินคดีและต้องจ่ายค่าเสียหายทั้งหมดเองทุกบาททุกสตางค์
เรื่องเสียหายยังไม่เท่าไหร่มันถึงแก่ชีวิตด้วยนะคุณ
เมาแล้วอย่าขับนะคะเลี้ยงฉลองกันต้องระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับราด้วยค่ะ